คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่สาวอารมณ์ดีคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยแหมพูดตลอดเลยนะคะว่า
ยังว่างอยู่นะจ๊ะ
คราวนี้เห็นทีจะไม่ว่างแล้วล่ะคุณผู้ชมนะ
ก่อนหน้านี้ไม่รู้จะเอาอะไรมาก่ายหน้าผากกันแล้ว
แต่งหน้าสวยแล้วก็นอนอยู่บ้านแล้วก็ว่างแบบนี้ค่ะ
สวยขนาดนี้คุณพี่เป๊กกี้ศรีธัญญา

หลังจากลงคลิปนี้ไปได้ผลเกินคาดคุณผู้ชม

เกี่ยวกับเรื่องงานว่าตอนนี้ยังไงพี่
ยังว่างอยู่หรือเปล่ายิ้มออกหรือยัง
พี่เขาบอกว่าลูกค้าเริ่มทยอยกลับมา
คอนเฟิร์มว่าคอนเฟิร์มแล้วนะจ๊

มีคนโทรมาอยากเช่าพี่เยอะมาก

สวยขนาดนี้มันต้องออกไปทำอะไรแล้วอะ

วันเป๊กอาจอยู่ไม่ถึงนะคุณ
การของลูกค้าเนี่ยมีแน่นหนาอยู่แล้ว
เวทีกับลูกค้าเนี่ยห่างกันนิดนึง

เพราะว่าทุกคนก็คืออยากจัดงานได้แต่ก็อยู่ในมาตรการ แหมพี่เป๊กกี้คนนะคะไม่ใช่บ้านเช่าประกาศว่าว่างแล้วจะมีคนมาเช่าเออเอาเป็นว่าหลัง
มีคอนเฟิร์มหรือเปล่าไปฟังพี่เป๊กกี้ค่ะ
ยากค่ะเพราะว่ามีโควิดด้วยบางทีช่างมาเราก็กลัวช่างบางทีก็หาช่างไม่ได้ก็เลยดีเลย์มาใจจดจ่อตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะว่าจะเสร็จ
ที่แล้วอะเมษาไม่เสร็จก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะเสร็จเมษานี้มีเป้าสองสำรองคือเดือนหกพี่เนี่ยเป็นคนชอบหลายเป้ามาก ถ้าทำไม่เสร็จเดือนหกเนี่ยก็คือเศร้าแบบไม่ไหวแล้วนะต้องอยู่แล้วนะเดือนหกอะค่ะอยากอยู่บ้านแล้วนั้นแล้วเดือนหกโชคดีมากเป็นเดือนเกิดพี่เป๊กด้วย
เป๊กก็เลยคิดว่าถ้าเดือนหกทันน่าจะดีเลย
ก็ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดคุณสาทำให้

เป๊กกี้เขาเป็นคนเชื่อเรื่องดวงเรื่องมูนะ

ขึ้นไปเหยียบหลังคามาแล้ววัดความแข็งแรงนี่เลยนะคะ
หวังว่าบ้านนี้จะอยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุขอบอุ่นนะคะ

ถูกต้องแล้วค่ะน่าจะไปดูเรื่องฮงจงฮงจุ้ยอะไรแบบนี้นะจ๊ะ